หลังจากที่เขาเนี่ยไปโพสต์ภาพกอลัมน์เปรียบเทียบกับผู้นำ

สารอยากรู้ว่ามันผิดขนาดไหน
เอามาเทียบกับตัวนี้เนี่ยนะฮะโทษอาจจะติดคุกได้เลยถ้าเกิดว่าโทษหนักนะฮะ
ภาพนี้เปรียบเทียบระหว่างกอลัมกับนายเรเจฟ เทยิป แอโดอาน
ประธานาธิบดีตุรกีในอริยบทต่างๆ ที่เห็นอยู่ในตอนนี้นะฮะ
ก็กลายเป็นประเด็นใหญ่โตแล้วฮะในตุรกีอยู่ตอนนี้เลย
ถึงขั้นที่ศาลตุรกีต้องเรียกตัวผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆ
มาช่วยกันวิเคราะห์หน่อยว่า เอ๊ะตกลงแล้วกอลัมน์
มันมีนิสัยดีหรือเป็นปีศาจร้ายกันแน่ อืม
คือถ้าไปเปรียบเทียบกับอะไรที่มันมีอยู่แล้ว
อย่างเช่นเปรียบเทียบกับคนอื่นเปรียบเทียบกับสัตว์อะไรอย่างนี้

ประเด็นคือสารตุรกีเขามีกฎหมายข้อหนึ่งใช่ไหมพี่หุย

เรื่องนี้ถูกจุดกระแสขึ้นหลังจากคนนี้เลยฮะ
ซึ่งโพสต์รูปเปรียบเทียบผู้นำตุรกีกับกอลัมน์ลงใน เฟซบุ๊ก ของตัวเอง
ก่อนที่จะถูกให้ออกจากงานนะฮะ
แล้วก็ถูกแจ้งความฐานล้อเลียนผู้นำประเทศ

อาจมีโทษจำคุกสูงถึง สอง ปี ถ้าไปล้อเลียนผู้นำฮะ

ทีนี้เรื่องนี้ผู้พิพากษาได้เรียกทั้งนักวิชาการนักจิตวิทยา
รวมถึงผู้เชี่ยวชาญด้านภาพยนตร์มาให้การเพิ่มเติม
เพื่อจะหาคำตอบของนิสัยกอลัมน์

นี่ไงมันต้องดูว่าตกลงแล้วการเปรียบเทียบนี้เนี่ยเปรียบเทียบในแง่ไหน

ถ้าวิเคราะห์ไปว่ากอลัมคือคนเลว

อยากได้แหวนน่ะหน้าตาเลยประหลาด เขาก็แค่แบบ

ที่เขามองว่ามันคือของสำคัญที่มีค่ากับชีวิตเขาไง

ของรักของข้า อ่า

ไปแต่ทีนี้อย่างนี้ฮะสารสั่งให้เลื่อนผล

ซึ่งทนายความจำเลยก็ยอมรับนะครับว่าเขารู้สึก
อึ้งไม่น้อยกับแนวทางการพิจารณาคดีนี้

เพราะศาลอยาก จะรู้ว่าตกลงมันยังไงกันแน่ เออ

ฉะนั้นเขาออกมาพูดถึงกรณีนี้

ภาพที่ศาลตุรกีใช้ประกอบพิจารณาคดีนั้น

ก่อนที่กอลัมป์จะครอบครองแหวน

เขาเป็นคนอ่อนน้อมอะ คือเคยอ่อนน้อมอย่าง
แต่อยู่ตกอยู่ในใต้อำนาจแหวน

แหวนเป็นของเขาตั้งแต่แรกนะเพราะว่ามันอยู่ในน้ำ

เขาไม่ได้ไปขโมยใครมาไงแต่มีคนขโมยจากเขาไป
ว่ายังไงใครดูหนังไม่รู้เรื่องก็จะมาจับกันตรงนี้แหละ
ทีนี้นิวยอร์กไทม์ฮะเขาได้สอบถามความเห็นศาสตราจารย์ไมเคิลดีซีคราว
คือมันต้องย้อนกลับไปจริงว่าคนที่สร้างเนี่ยเขาตั้งใจสร้างมาแบบไหน
ซึ่งเสียชีวิตไปเป็นร้อยปีแล้วนะฮะ เป็นผู้สร้างบทประพันธ์นี้ขึ้นมา และกอลัมน์เนี่ยใช่
ไปถามศาสตราจารย์คนนี้เพราะว่าเขาศึกษาผลงานกันมาโดยตลอด
เพื่อจะวิเคราะห์อุปนิสัยแท้จริงของกอลัม
ซึ่งเขาก็ยอมรับว่าคงไม่มีใครรู้นิสัยที่แท้จริงของกอลัมน์
เท่ากับผู้แต่งนิยาย ซึ่งเสียชีวิตไปเมื่อ สี่สิบสอง ปีที่แล้วอืม
แต่มันอาจเป็นตัวแทนของตัวละครตัวหนึ่ง
ที่ถูกทำลายโดยอานุภาพและความลุ่มหลงแห่งแหวนปีศาจนี้

จากข่าวนี้มันทำให้เราเริ่มปวดหัวไปด้วยนะ

แต่ว่าเคยคือก่อนหน้านี้ตอนช่วงที่หนังฮิตก็ไม่ค่อยได้ไปดูโรงหรอก

นั่งดู หนึ่ง สอง สาม แล้วดูฮอบบิท

คือดูยาวใช้เวลาเป็นอาทิตย์นะคุณพูดก่อนคือ
ช้เวลาเป็นอาทิตย์เลยคือนั่งดูยาวเพื่อที่จะได้แบบว่าตามเรื่องราวมันจนถึงแบบว่า

คือเท่าที่ดูไปอย่างที่บอกว่าส่วนตัว กอลัมน์เป็นแค่ตัวแทนของคนคนหนึ่งที่

เขาได้ของมาจริงอยู่ว่าอาจจะไม่ใช่ของที่เขาหามาแต่ต้นแต่เขาไปเจอ
ซึ่งมันก็เป็นกรรมสิทธิ์ที่เขาสามารถที่จะเป็นเจ้าของได้

คนอื่นขโมยของเข้าไปเขาก็ไปตามของเขากลับก็เท่านั้นเอง
คือสิ่งที่แย่จริงแล้วเนี่ยถ้าดูตามเรื่องเท่าที่ดูมา
สิ่งที่แย่ในเรื่องนี้ไม่มีใครแย่เลยสักคนเดียวยกเว้นแหวน
แหวนมันคือตัวแทนเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจของโลก

ที่ทำให้คนถูกครอบงำแล้วก็กลายไปเป็นคนละคนได้

ไปตุรกีไปให้ปากคำเพิ่มเติมได้เลยนะเนี่ย
ดิฉันไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้มันฉันไม่โพสต์
แต่หนังเรื่องนี้แหมใครก็ต้องรู้จักนะ